คุณผู้ชมคะมาต่อกันที่สาวคนนี้กันบ้าง

เพิ่งจะเปิดตัวว่ากำลังคบหาดูใจ

กำลังมาแรงเลยล่ะหนุ่มคนนี้นะคะ

ตั้งแต่ปลายปีที่ผ่านมาที่คุณร้องอ้าวดังขนาดนี้

ใช่แล้วนี่วันเกิดหยาดเขาเพิ่งสะพงเตอร์ไพรส์กัน
ใช่ก็คือหยาดเนี่ยเกิดวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน
เขาก็มีเซอร์ไพรส์กันเมื่อวันที่ยี่สิบสองพฤศจิกายนที่ผ่านมา
ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยฝ่ายชายก็ยังหอบเค้กมาเตอร์ไพรส์อย่างที่คุณได้เห็นนะคะ
และก็ยังลงรูปคู่สวีทต่างนานา
ตามที่เราเห็นกันพร้อมกับแฮชแท็ก
ซึ่งสาวหยาดเองก็ไม่ได้สนว่าฝ่ายชายจะเคยมีครอบครัวมาก่อนแล้วด้วยนะคะ
แต่ว่ากลิ่นมันทำแม่งทำแม่งเมื่อปีใหม่
นอกจากจะไม่มีการลงรูปคู่หยาโจแล้ว
นางเอกสาวยังไปเที่ยวยุโรปกับเพื่อนแบบไร้เงาฝ่ายชายมาแจมอีกด้วย

ห่างกันแล้วค่ะไม่ได้คุยกันแล้ว
แต่หยาดยังไม่พร้อมบอกสาเหตุ
เดี๋ยวรอดูอีกทีนึงนะคะคุณผู้ชมว่าเลิกกันหรือเปล่า
หรือว่าแค่งอนกันเดี๋ยวง้อกันอาจจะกลับมาคืนดีกันก็ได้นะ
เพราะว่าช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่เปราะบาง
ว่าเป็นช่วงระยะทดลองใจนี่มันแค่สามเดือนเอง
คุยกันศึกษาดูใจกันนิดเดียวเอง

หรืออาจจะกลับมาคืนดีกันได้ในอนาคต

ก็ออกมาชี้แจงแล้วว่าตอนนี้ห่างกันสักพัก
ให้ไปทำใจกันก่อนแล้วกันนะคะ